คุณผู้ชมคะการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลตลอดสี่วันที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะแล้วจะบอกว่าปีนี้เป็นปีชวดชวดจริงค่ะ
สอสอจากอดีตพักอนาคตใหม่สามท่านเมื่อวานนี้ฝันค้างเลย ค่ะ
อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีรายบุคคลปรากฏว่าคนที่รอดก็คือ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดาพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ไม่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่ฝ่ายค้านเขาใช้เนี่ย
มันเต็มแม็กซ์แล้วไงเขามีการแบ่งสัดส่วนกันถูกไหมคะ
ก็จะมีการประชุมก็คือ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด
แต่ทีนี้ฝ่ายค้านเขาก็บอกว่าเวลามันเหลือ
จนถึงเที่ยงคืนถึงจะสามารถสรุปปิดประชุม

ก็เลยขอไปฝ่ายวิบรัฐบาล
วิบรัฐบาลใจแคบก็เลยนี่ค่ะ
กลายเป็นที่มาหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
ทีนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศบางช่วง
ทำพินัยกรรมให้กับลูกผมแล้ว ผมได้บอกกับลูกๆแล้ว ว่าถ้าพ่อเป็นอะไรไป ให้พี่พี่น้องๆต้องรักกัน วันนี้เราอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ใช่มาสั่งเสีย
ผมขออนุญาตครับ ครับ อันนี้ผม

จะมาดราม่าในสภาทำไม่ได้นะครับ
แล้วมาท้ายิงกันอีก เดี๋ยวผมจะขอร้อง
นี่ค่ะคุณผู้ชมสสจากฝากฝั่งพรรคร่วมฝ่ายค้านนะคะ
คุณพี่หนวดเนี่ยแหละค่ะก็คือคุณสรรวุฒิเนี่ย
ท้าดวนปืนกับบิ๊กตู่หน้าวัดพระแก้ว
สุดท้ายแล้วองคารักษ์พิทักษ์ลุงตู่
ก็เนี่ยคุณศิราเจนจาคะนะคะ
ก็พยายามที่จะพิทักษ์ให้จริงจริงอะค่ะ
คุณสรรวุฒิเนี่ยเป็นสสอุตรดิตถ์จากพรรคเพื่อไทยนะ

อภิปรายดำเนินไปจนถึงช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
ปรากฏว่ามีการถกเถียงเรื่องของเวลาอย่างที่ดิฉันบอกไป

อันนี้เป็นระหว่างวันที่มีการอภิปรายกัน
แต่เวลามันดำเนินเรื่อยไปจนกระทั่งมีการถกเถียงเรื่องของเวลา
เพราะเวลาฝ่ายค้านหมดลงแล้ว

สุดท้ายก็ไม่ได้นะคะ
เพราะไปปรึกษาหารือกับฝ่ายรัฐบาล

ก่อนที่ฝั่งรัฐบาลจะลงมติ
ด้วยเสียงข้างมากปิดอภิปรายการประชุม

จากนั้นประธานในที่ประชุมสั่งปิดการประชุม
เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาที
วันนี้นัดลงมติไม่ไว้วางใจ

จำนวนผู้เข้าประชุมสองร้อยหกสิบท่าน
เห็นด้วยให้มีการปิดการอภิปรายนะครับ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ท่าน
พรุ่งนี้เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
เราจะมาร่วมประชุมเพื่อลงมติกันอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ขอปิดการประชุมครับ
คุณผู้ชมคะทีนี้เนี่ย การที่ สสจาก อดีต พรรค อนาคตใหม่เวลาเก้านาฬิกา สามสิบนาทีนะครับ
ท่านไม่ได้มีการอภิปรายครั้งนี้เนี่ย
มันก็เกิดจากว่าพักเพื่อไทยส่วนหนึ่งก็อภิปรายเกินเวลาด้วย
ทีนี้มันก็เลยเกิดกระแสรอยร้าวระหว่างพักเพื่อไทย
กับพักอนาคตใหม่เนี่ยนะคะ
สสอดีตพักอนาคตใหม่ลงมาเลยค่ะ
แถลงข่าวบอกว่าไม่อยากเชื่อว่าการที่พักไม่ได้อภิปราย
เป็นเพราะการกระทำจากฝ่ายค้านด้วยกันเอง
ที่ไม่รักษาเวลาสุดท้ายจึงออกมาแถลงอภิปรายนอกสภาแทน

การอภิปรายที่เกินเวลาทำให้กระบวนการใช้สิทธิ์ของสมาชิกอดีตพรรคอนาคตใหม่เสียหาย
ฝ่ายค้านบางพรรคหรือไม่ ซึ่งผมไม่อยากเชื่อนะ

การ อภิปราย ที่เกิน เวลา ทีนี้คุณปิยบุตรแสงกนกกุลนะคะ
อดีตเลขาธิการพักอนาคตใหม่
ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คช่วงกลางดึกที่ผ่านมาบอกว่า
การทำงานกับพักร่วมฝ่ายค้าน
ที่ไม่แน่นอนชัดเจนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
ทำให้เสียโอกาสการอภิปรายพลเอกประวิทธิ
พลเอกอนุพงศ์และนายวิศนุในสภา
ที่ก่อนหน้านี้มีการพูดคุยกับพักเพื่อไทยอย่างสม่ำเสมอ
แม้มีข่าวลือเรื่องคุณขอมาไม่ให้อภิปราย
พลเอกประวิทย์ตัวเองก็ไม่เชื่อ
แต่การเจรจาหาข้อตกลงกับพักเพื่อไทยเป็นไปอย่าง ยากลำบาก ยอด มันลดลง
เพราะไม่รู้ว่าสูตรอำนาจการตัดสินใจอยู่ที่ไหนกันแน่
อีกทั้งพักเพื่อไทยก็อภิปรายเกินเวลากินเวลา
มัวแต่ขัดขากันเองแบบนี้
ไม่มีทางเอาชนะพระเด็จการได้
ก็จะเป็นแค่มวยล้มต้มคนดูนะคะ
ทีนี้ในวันนี้ค่ะพักร่วมฝ่ายค้านจะมีการ
ไม่ร่วมโหวตลงมติในวันนี้นะคะ
เพราะถือว่ายัตติไม่สมบูรณ์นะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ประธานสภานัดประชุมกันอีกครั้งหนึ่งก็ต้องรอดูนะคะ
เพราะวันนี้จะมีการปิดประชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่เอาเถอะถึงแม้ว่าการโหวตเนี่ย
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีจะชนะเสียงในสภา
แต่ก็เกิดวิกฤตศรัทธากับภาคประชาชน
เพราะตอนนี้เนี่ยหลากหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาออกมาเยอะมาก
ซึ่งเขาบอกว่าสัญลักษณ์นี้เป็นการไล่ ไล่นายกรัฐมนตรี
รวมถึงเรียกร้องให้ยุบสภานะคะ
คือก่อนหน้านี้สองสามวันที่ผ่านมาเกิดขึ้นกับระดับสถาบันอุดมศึกษา
ตอนนี้ลามมาแล้วค่ะมาที่สถาบันมัธยมศึกษาแล้ว

นักเรียนแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่าเมื่อวานี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงกันก่อนนะคะ
จุดที่เขารวมตัวกันคือลานพ่อขุนรามคำแหงค่ะ
นักศึกษามาจากหลายคณะต่างคณะมาเยอะเลยค่ะ
มาปราศัยเนื้อหาการปราศัยคือการโจมตีการทำงานของรัฐบาล
มีการอ่านแถลงการใจความก็คือกล่าวถึงผลพวงของการรัฐประหาร
การสืบทอดอำนาจผ่านรัฐธรรมนูล
ทำให้ได้รัฐบาลที่ไม่ตรงต่อเจตจำนงของประชาชน
ทำให้การบริหารประเทศไม่ก้าวหน้าไม่มีวิสัยทัศน์
แก้ไขปัญหาปากท้องไม่ได้
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้นะคะที่รามคำแหง
ว่าจะมีนักศึกษามารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก
แต่การดูแลความปลอดภัยมีเยอะค่ะ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งจุดเมื่อวานนี้มีการรวมตัวเช่นเดียวกัน
ที่มหาวิทยาลัยรังสิตจุดที่เขารวมตัวกันคือ
ลานหลังพระศรีศาสดา
นักศึกษามารวมกันจุดนี้ห้าร้อยคนค่ะ
โดยประมาณเนี่ยนะคะเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
แสดงจุดยืนวิพักษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล
และชูป้ายที่แสดงออกข้อความนี้นะคะ

มีการชูสัญลักษณ์สามนิ้วด้วย
โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย
สองที่ที่พูดไปรามคำแหงและรังสิต
เป็นสถาบันระดับอุดมศึกษา

ที่โรงเรียนมัธยมก็คือเตรียมอุดมศึกษาค่ะ
มีกลุ่มนักเรียนประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะคะสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วเขาก็มารวมตัวกันทำกิจกรรมเขาบอกว่ากิจกรรมนี้เป็นการต่อต้านเผด็จการ
มีการประกาศแถลงการร้องเพลงประจำโรงเรียน
ก่อนที่จะเขียนข้อความแสดงความคิดเห็น
ทางการเมืองนะคะลงกระดาษและผ้าสีขาว
ขนาดใหญ่ค่ะนี่คือกลุ่มนักเรียนนะคะ
จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาและนี่ที่คุณผู้ชมเห็นคือ
กระดาษที่เขาให้ประชาชนที่เดินผ่านไปผ่านมา
รวมถึงนักเรียนเองมาเขียนข้อความเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง
นายขจิตชัยนิคมค่ะเป็นสสอุดรธานีจากพรรคเพื่อไทยค่ะ
ฝากเตือนเป็นคำฝากเตือนไปถึงนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคือพลเอกประยุทธ์
บอกว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับนักศึกษาเลย
เพราะว่ามันจะสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติ
หลังจากที่เขาบอกว่าบางจุดบางเหตุการณ์ที่อาจจะมีนักศึกษาเยอะ
รวมตัวกันมีตำรวจเข้าไปควบคุมเหตุการณ์

ก็เป็นห่วงว่าจะเกิดการกระทบกระทั่งกันขึ้น
บอกว่าตัวเองเข้าใจแหละมีความเข้าใจถึงความหวังดีของกลุ่มที่เขามารวมตัวกัน
แต่เรื่องนี้มันมีกฎหมายเกี่ยวกับการชุมนุมควบคุมอยู่
ตอนนี้เองยังไม่มีการดำเนินการอะไร
ยืนยันว่าไม่โกรธใช้คำว่าเด็กหลานด้วยนะคะ
ตัวผมไม่โกรธเด็กๆหลานแต่กังวลว่าอาจจะเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการ
ฟังความข้างเดียวและถ้ามีการดำเนินคดีทางกฎหมาย
กลัวว่าเด็กเหล่านี้จะหมดอนาคตเพราะถือว่าเป็นคดีอาญา
ฟังเสียงนายขจิตชัยนิคมและต่อด้วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
เห็นว่ามันถูกต้องผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
ก็จำเป็นต้องเรื่องกฎหมายว่ากันไป
อย่าอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับผมขอโดยเด็ดขาด
นอกจากนี้นายก รัฐมนตรีนะคะขอร้องกลุ่มนักศึกษากลุ่มนักเรียนที่ออกมา ต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็

รับฟังข้อมูลจากทางรัฐบาลด้วย
คืออยากให้ฟังความทั้งสองข้างด้วย
เข้าใจนั่นแหละค่ะแต่ถามนายกกลับไปนะคะ
ว่านักเรียนนักศึกษาทำผิดอะไรที่ออกมาเรียกร้อง
มันเป็นสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะ